ต่อเนื่องกันที่เรื่องของ ฮะ
ทุเรียนนอกจากจะรับประทานได้แล้วนะคะ
ยังนำมาทำเป็นพานไหว้ครูได้อีกด้วย

พานไหว้ครูทำจากทุเรียนนะคะ
เป็นผลงานของนักเรียนมัธยมจากโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัยนะคะ
เป็นผลงานของเด็กนักเรียนมหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ

เพื่อเป็นการหมายถึงการตั้งใจเรียนลูกเดียว
เขาบอกแบบนี้เอาไปดูผลงานเขาหน่อยค่ะ

ของนักเรียนโรงเรียนราชศรีมาวิทยาลัย

มีทุเรียนมีเงาะแล้วก็มีพวงมาลัยครับ

เรียนลูกเดียวไม่ทำอย่างอื่นนะคะ
ก็เป็นความคิดสร้างสรรค์แปลกใหม่ของเด็กชาย
วัยวุฒิรามวินิตอายุสิบสามปี
เป็นเด็กมหนึ่งของโรงเรียนนี่แหละค่ะ

ที่เลือกใช้ทุเรียนพันหมอนทอง
แล้วก็เงาะโรงเรียนต้องเป็นเงาะพันโรงเรียนด้วยนะ
และพวงมาลัยดอกมะลิมาสร้างสรรค์ขึ้น

อยากจะสื่อความหมายค่ะว่าตั้งใจเรียนลูกเดียว
ค่ะเขามีทงปักแล้วก็เขียนไว้ด้วยนะ

ฟังเสียงเด็กชายวัยวุฒิเจ้าของไอเดียหน่อยค่ะ
อยากให้คุณครูเข้าใจความหมายของทุเรียนครับ
เพราะเพราะทุเรียนที่ผมซื้อมา
มันพวกผมคิดความหมายว่าเรียนลูกเดียวครับ
กะง้อโรงเรียนแปลว่าไปโรงเรียนครับ

โรงเรียนเทศบาลสามชาญวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
มีการทำพานไหว้ครูเหมือนกัน

เป็นการทำพานมาจากอุปกรณ์การทำส้มตำ
เรียกเสียงฮือฮาทั้งจากครูและก็นักเรียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ

มีผักมีผลไม้มีแครอท
มีอะไรหลายอย่างที่เอาไปทำเป็นส้มตำได้นะคะ
การจัดพานไหว้ครูปีนี้ทางโรงเรียนเขาเน้นความพอเพียงค่ะ
บอกว่าให้นักเรียนเวลาทำพาน
ให้หาวัสดุอุปกรณ์จากท้องถิ่น
และจะต้องประหยัดให้มากที่สุด
แต่ยังคงไว้ซึ่งเครื่องบูชาครู

ซึ่งก็หมายถึงความอดทนต่อการกล่าวตักเตือนของครู
ดอกเข็มหมายถึงขอให้มีสติมีปัญญาเฉียบแหลม
และอีกหนึ่งอย่างดอกมะเขือหมายถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ